เขาบอกว่าปกติคำว่าเซียเนี่ยต้องใช้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ
แต่น้องอ๊อฟเนี่ยเจอรูที่ไหนแห่ลงไป

ลอดเลยค่ะคือเห็นรูปู

เซียนคุณเชื่อไหมเขาเป็นเซียนจริง

นี่คือปูทะเลนะใช่อยู่ตามป่าชายเลนนะคะ
น้องนี่บอกว่าเดินไปหางตาเห็นเห็นแค่รูแค่นั้น

ไม้แหย่ไปแก๊กแป๊บเดียว

ค่อยเอามือตามลงไปหยิบเป็นตัวขึ้นมาเลย

ไม่ใช่ไปจับปูสุ่มสี่สุ่มห้า

เออเอาเป็นว่าน้องเขานี่มีความสามารถในการจับปูนะคะ

เห็นแบบนี้นึกถึงเมนูเลยนะน้องใบตองสุภาษารา

คุณจะพูดให้ยาก

เร็ว ก็จะไปเรียกให้มันแบบดูแบบหยาบทำไม
ก็ผัดผงโสเพณีถือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน

มันเป็นเรื่องของอาหารคุณอะไรคิดมากไปเอง

ใครอยากดูน้องออฟอีกทีนะคะ
ติ๊กต๊อกคุณกรเลิศกลิ่นหวนค่ะ